คือปกติเวลาที่มันเป็นทางโค้งเราจะเห็นป้ายเตือนใช่ไหม
ระวังโค้งอันตรายนั่นนี่เป็นป้ายเตือนของหน่วยงานเขา
แต่จะพาไปดูสิ่งที่เตือนเวลาขับผ่านทางโค้งตรงนี้บ้างคุณผู้ชมค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
เป็นผลงานของคุณลุงที่เป็นชาวบ้านนี่แหละ
อยากช่วยอยากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนได้เห็นว่าตรงนี้มันคือทางโค้งนี่เลย

แบบนี้เลยค่ะเห็นเรียงรายและสีสันก็สดใสเหมือนกันนะ
เป็นอุปกรณ์ปักเตือนทางโค้ง
ใครที่เคยผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนทางหลวงชนบท
หมายเลขสรสามศูนย์ศูนย์ห้าที่พื้นที่หมู่สิบสาม
ที่ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์น่าจะได้เห็นกัน
อุปกรณ์นี้คุณผู้ชมเป็นไอเดียของคุณลุงประกอบ
ลืมไม่มิตรหรือว่าคุณลุงเบืออายุหกสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวสุรินทร์คุณลุงเขาทำยังไง
เขาบอกว่าลุงเนี่ยนะเอาเศษไม้เก่า
เอาขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้มาทาสี
แล้วก็เอาไปปักไว้ริมทางบริเวณแนวทางโค้ง
เตือนให้ประชาชนที่ขับรถผ่านจุดนี้มองเห็นได้ชัดเจน
แล้วอุปกรณ์ไม้มาปักทางโค้งของคุณลุงเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ดีค่ะ ใช แต่ก็เห็นเด่นชัดดีเนาะคุณเนาะ แดง เหลืองเนี่ยแบบเนี้ยฮะ แดงแด่ งมาเลย ไกลๆเลยครับเออ แล้ว
ที่ต้องทำแบบนี้นะคุณก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยไง ลุงเบือก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวลุงก็อยากช่วยอะช่วยหน่วยงานลุงเอามาปักเตือนไว้แบบนี้ดีกว่าแล้วพอหลังจากปักไปไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยครับครับ
ถือว่าเป็นไอเดียสุดเจ๋งที่มันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริง ๆ นะ ลุงเบือไหนบอกหน่อยสิคะ แนวคิดไอเดียนี้มายังไงคะ ครับผมเอาเศษไม้ ผมเอาเศษไม้มาทำเพื่อปลอด
ถนน ผมมีรถตกตรงนี้บ่อย เลยผมคิดไม่รู้จะทำอะไร
ถึงจะปลอดภัย เพราะเอาเศษไม้เศษไรเศษ โคกอะไรเนี่ย
มาทำดูไม่ดูไปมันปลอดภัยดีเลยผมจะทำไปเรื่อยๆ
แบบนี้แหละ นี่แหละลุงเบือบอกว่าผมจะทำไปเรื่อย
แบบนี้แหละสีเหลืองตอนคืนมันก็สะท้อนแสง
เห็นชัดเจนเมื่อกี้พี่ทิเป้บอกว่าเป็นกุศโลบาย
มองไปเหมือนอะไรนะคะ มองไกลๆกลางคืนนะครับ
เหมือนยมทูตมาถือไม้สักอย่างนะครับแดงแบบนี้นะครับ
ถ้าเป็นผมขับไปแถวนั้นผมก็ต้องสะดุดชะลอชะลอแล้วครับว่า
ก็ต้องระวัง ครับ ท่านมารอเราเลยเลยครับ
เหมือนเป็นการเตือนสติว่าห้ามขับประมาทนะตรงนี้นะอันตราย
ชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาตรงถนนตรงนี้เนี่ยนะ
บอกว่าอุ้ยชมกันใหญ่เลยบอกเนี่ยไอ้ไม้ที่มาปักอยู่ตรงเนี้ย
มันนอกจากสวยงามแล้วมันสะดุดตาแล้วแล้วลุงเบือเนี่ยเป็นคนดี
สละเวลาสละทุนทรัพย์บางส่วนมาทำเพื่อส่วนรวมแบบนี้
ครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้บอกว่าอยากจะสนับสนุนคุณลุงเบือ
อยากจะสนับสนุนพวกงบประมาณได้เลยนะ
จะได้เอามาเป็นค่าสีสะท้อนแสงค่ะตะปูค่ะสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงต่างๆเนี่ย
โทรศัพท์ไปหาลุงเบือได้เลยค่ะ ติดต่อได้เลย เราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ
โทรไปบอกคุณลุงเบือได้ว่าเผื่อจะสนับสนุนอุปกรณ์อะไรนะคะ
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะฮะที่ทำแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ครับผมใช่ค่ะ
จิตอาสาถือว่ายอดเยี่ยมครับคุณลุงครับความคิดสร้างสรรค์ดีแท้นะครับ